ไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีเด็กผู้หญิงวัย สิบสาม ปีที่บุรีรัมย์เนี่ยถูกรุมโทรมในห้องน้ำของโรงเรียนนะคะ
ตอนนี้ตำรวจประสานทีมสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีแล้วค่ะ
รวมถึงได้สอบผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชน
แล้วก็จะมีการ สรุปสำนวนส่งอัยการด้วยนะคะ
ซึ่งญาติผู้ต้องหาทั้งสามในเจ็ดยื่นขอประกันตัวแล้วค่ะ
ตำรวจภูทรบ้านกรวดจังหวัดบุรีรำ
เปิดเผยความคืบหน้าคดีรุมโทรมเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีในห้องน้ำของโรงเรียน
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นใน ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
จับผู้ต้องหาได้เจ็ดคนเป็นเยาวชนและวัยรุ่นชาย
อายุตั้งแต่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง ปี
ซึ่งเยาวชนสี่คนตอนนี้อยู่ในความดูแลของสถานพินิจและคุ้มครองเด็กค่ะ

ส่วนอีกสามคนที่มีอายุเกินสิบแปดปี
ล่าสุดย่านยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
ซึ่งตำรวจก็อนุญาตให้ประกันตัวได้แต่ต้องมารายงานตัวทุกๆเจ็ดวันค่ะ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะว่า
ร่วมกันรุมโทรมเด็กหญิงผู้เสียหายจริง
ซึ่งตอนนี้ก็มีพยานหลักฐานชัดเจนเพียงพอที่จะดำเนินการตามกฎหมายแล้ว
ทั้งยังมีการประสานทีมสหวิชาชีพให้มาร่วมสอบปากคำทั้งเด็กหญิงและผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนอีกสี่คนในวันที่สี่มกราคมที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ญาติผู้ต้องหาและญาติผู้เสียหายก็พูดคุยเจร
ต้องหาเองก็ได้กล่าวขอโทษและจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ฝ่ายผู้เสียหายแล้วซึ่งผู้เสียหายก็ยินยอมรับเงินเยียวยานะคะ
แต่ว่าเรื่องคดียังไงก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายค่ะ